คือมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้มันมีคนแบบ
ตั้งอักษรย่อมาบอกว่า
มีผู้ชายคนนึงที่ลุกอบอุ่นอบอุ่นเป็นพระเอก

ด้านไปกิ๊กกักกับนักแสดงที่เคยเล่นละครด้วยกัน
และนี่แหละค่ะหวยก็มาออกที่เคนธีรเดชกับใคร
กับใครที่พูดนี่ก็คือคริสหอวา
คือจริงต้องบอกนะคะว่าอาจจะไม่ใช่คริสก็ได้
แต่ตอนนั้นมันเป็นอักษรย่อคือมันเป็นข่าวเมาส์ข่าว
แล้วคนก็แบบใบ้แล้วโยงไปหาพี่เคนธีรเดชไง

ที่พอพูดว่าพระเอกครอบครัวอบอุ่น
นะคะเดี๋ยวไปฟังพี่เคนหน่อยละกันว่าเรื่องนี้พี่หน่อยเขาเดือดหรือเปล่า

เพื่อนเพื่อนเขามาบอกเนี่ยแบบ
เนี่ยเขาบอกว่ามีแต่คนบอกว่าเป็นเคนอะ

รักครอบครัวอบอุ่นแล้วเป็นครอบครัวตัวอย่าง
คุณดูดิคนเขาคิดถึงใครไม่ได้นอกจากผม

เขาก็ให้คนทายเอาเพราะฉะนั้นก็

ก็มีคนบอกว่าเออคริสก็ผมก็บอก

มันก็สิบปีแล้วเก่าไปหน่อยอะไรอย่างนี้

เจอเจอทำงานเจอทำงาน พี่หน่อยเขาว่ายังไงบ้างคะพอเขาเจอคนมาถามเขาเยอะๆ เขาก็
ไม่ว่าไงเขารู้อะเขาก็รู้อยู่แล้วอะ ถ้าว่าแซวกันสมัยตอนรถไฟฟ้ามาหา เธอก็ยังพอ เข้าใจอันนี้สิบ โอ้โ ฮ
ปีแล้วรถไฟฟ้าไม่ไปหาใครแล้วทั้งนั้นนะคะตอนนี้ ค่ะคุณผู้ชมก็อาจจะเป็นข่าวเมาท์มอยกันไป สรุปแล้วก็ ค่ะ
คือยังรักกันดีอยู่นะคะ แล้วก็พี่เคนไม่มีไม่มีทางนอกใจ หน่อยหรอก เคนกับคริสไม่มีอะไรนะจ๊ะ เป็นเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นนะคะ